ทันเวลาที่กำหนดจากนี้ไปใครจะเข้าร่วมบ้าง

คุณผู้ชมครับในเบื้องต้นนักวิเคราะห์มีการประเมินไว้

โดยเฉพาะระบบสื่อสารโทรคมนาคม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครเข้าประมูลในรอบนี้
นี่คือสิ่งที่บางส่วนเริ่มกังวลแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามครับการประมูลนั้นจะเริ่มต้นเร็วขึ้น
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปแก้ไขปัญหาจัดการประมูล
และถ้าหากว่าไม่มีคนเข้าร่วมวงประมูลในรอบนี้
รัฐจะสูญเสียรายได้เม็ดเงินหลายหมื่นล้านบาทเบื้องต้น
ตีไว้คร่าวๆ เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะครับ
ซึ่งก็จะสูญเสียโอกาสในการนำเงินก้อนนี้ไปพัฒนาต่อยอด
ส่งเสริมประโยชน์ต่อประเทศชาติได้อีกหลายเท่าตัว
ติดตามผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องนี้กับคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ก็ให้กสทช.ไปดูว่าการรวดเร็วนั้นจะทำได้อย่างไร

เพราะปกติจะต้องมีขั้นตอนถึงเจ็ดขั้นตอน
กว่าจะถึงวันประมูลเนี่ยวันเคาะไม้เนี่ย มันเคาะราคา
ฉะนั้นถ้ารวบรัดออกมาได้โดยอาศัยกฎหมายปกติของกสทช.
ก็ให้เขาใช้กฎหมายปกติของเขา
ถ้าเขาใช้กฎหมายปกติ ไม่ได้ก็ให้เสนอมา
เพื่อคสช.จะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อจะแก้ปัญหาให้
รัฐบาลตัดสินใจเลือกใช้มาตรา สี่สิบ
และลดหลักเกณฑ์ขั้นตอนการประมูล
โดยไม่ต้องรับฟังความเห็นสาธารณะ
ทิ้งใบอนุญาตที่ประมูลได้ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
เพื่อให้เปิดประมูลได้เร็วขึ้น
เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
จากเดิมวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้

แต่ขอกลับไปพิจารณาเงื่อนไข
ก่อนตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมประมูลรอบใหม่หรือไม่
ถ้วนนะครับว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มีหลากหลายอย่างนะครับ เช่นการวางแบงก์การันตีอย่างไรนะครับ การชำระเงินเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวราคาตั้งต้นเป็นอย่างไร แต่ละ step เป็นอย่างไรบ้าง ก็มีรายละเอียดในในเงื่อนไข
จะตัดสินใจเข้าร่วมประมูลรอบนี้
มันเพิ่มขึ้นจากในเมือง
แล้วมันขยายตัวขึ้นในต่างจังหวัด
จะมีผลนะครับต่อ ผลตอบแทนจากการลงจากเงินลงทุนที่ลงไป
ที่จะเข้าร่วมประมูลในคลื่น เก้าร้อย
ถึงแม้ว่าราคาจะยืนที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย ล้าน
ล่าสุดยังไม่มีใครตอบรับอย่างเป็นทางการ

และหากไม่มีผู้เข้าร่วมประมูลจริง

และเสียโอกาสในการใช้งานคลื่นไปอีกหนึ่งปี

ก็ทำให้รัฐเนี่ยเสียประโยชน์ออกไป
ที่จะเอาคลื่นนั้นมาใช้ประโยชน์
ตรงนี้ รัฐมีสิทธิ์ที่จะนั่งตั้งคณะ ผู้เชี่ยวชาญขึ้นมา
คำนวณค่าเสียโอกาสของประเทศ

หลายฝ่ายมองว่าการประมูลรอบใหม่นี้
กสทชควรนำบทเรียนที่ได้
ทบทวนหลักเกณฑ์การประมูลครั้งใหม่

โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของการจัดสรร
และการแข่งขันภายหลังการประมูลเป็นสำคัญ
เพราะเงินที่ต้องเสียไปจากการประมูลกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท
เท่ากับว่ารัฐเสียโอกาสนำเงินไปลงทุน
เพิ่มมูลค่าได้ถึงสามเท่า

ตามที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ศึกษาไว้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ถ้าหาก เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านนี้
ประมูลได้มีผู้ชนะเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ

ทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจพัฒนาประเทศเนี่ย
ตัวเลขเบื้องต้นประเมินไว้ว่าจะเติบโตถึง สาม เท่า
เม็ดเงิน สองแสนกว่าล้านเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
คุณผู้ชมครับมาดูข้อความกราฟิกนี้กันก่อนนะครับ
สำหรับกราฟิกแรกนี้ทำให้คุณผู้ชมเห็นกันว่า
ในการประมูลรอบใหม่นี้ที่จะจัดขึ้นเดือนพฤษภาคม
คือเร็วกว่ากำหนดการเดิมตอนแรกประมาณ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เขาชนะไป เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ
ถ้าหากว่ามีผู้เข้าประมูลมีคนสนใจเพียงแค่คนเดียวหรือว่ารายเดียวเนี่ย
แล้วสามารถเคาะราคาที่ราคานี้ได้
ได้สิทธิ์ไปเลยนะครับ ถือว่าชนะการประมูลไป
แล้วเม็ดเงินนี้จะนำไปต่อยอดทำอะไรได้อีกหลายต่อหลายอย่าง

การประมูลในรอบนี้น่าจับตามองนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของประเทศไทยครับ
หากได้ผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นรายใด
แน่นอนว่าคลื่นความถี่ถูกจัดสรรแล้วครับ
จะอยู่ที่ ร้อย เมกะบิตต่อวินาที
ส่วนความเร็วในการอัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ
นี่คือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน
คราวนี้กระเป๋าสตางค์ของรัฐเงินจะเข้าครับ
พูดง่ายก็คือว่ารัฐมีรายได้เข้าคลัง
ก่อนหน้านี้กสทชเคยระบุว่าเงินที่ได้จากการประมูลกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท
หากนำไปลงทุนจะเพิ่มมูลค่าได้ถึง สาม เท่า
คิดเป็นตัวเลขก็ประมาณ สองแสนล้านบาทนะครับ
ตามที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น

เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจนั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ถ้าหากว่ารัฐนำไปลงทุนในโครงการ
ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะโครงการด้านคมนาคม
ซึ่งรัฐสามารถนำเงินที่ได้จากการประมูลก้อนนี้
ไปสร้างรถไฟฟ้าได้หนึ่งเส้นทางแบบสบายๆครับ
อย่างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายถึงมีนบุรี
ระยะทางกว่า สามสิบสี่ กิโลเมตร
สถานีตีเงินมูลค่าของโครงการนี้
ไว้ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทบวกลบนะครับ
หรืออาจจะนำไปลงทุนพัฒนาท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

ที่มีมูลค่าโครงการ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทก็ได้
เพื่อเป็นการขยายขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสาร
จาก สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี ขยับขึ้นไปเป็น หกสิบ ล้านคนต่อปีนั่น

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบกันต่อไป